อยเอ็ดครับโอ้โหสงสารช่างแอร์ไปติดตั้งแอร์ให้บ้านลูกค้าปรากฏว่าขากลับขับรถมาเพลิน

นี่ครับรถยนต์คันหนึ่งนะครับขับมาบนสายร้อยเอ็ดเมืองสวงนะครับปาก
คือเป็นถนนสี่เลนก็จริงแต่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ
ไปพุ่งชนเอาโครงเหล็กที่ใช้ก่อสร้างแบรีเออร์เนี่ยวางอยู่ในช่องการจราจรเต็มๆเลย
รถกระบะสีขาวทะเบียนกรุงเทพคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห ชนติดอยู่กับโครงเหล็กแบบนั้นนะครับ
ชนติดอยู่กับโครงเหล็กแบบนั้น ทำให้กันชนหน้าฝั่งขวาเนี่ยมันแตกนะครับ ค่ะ
นายบุญยฤทธิ์ บุญยสโรนะครับ
อายุสี่สิบสองปีคน ขับนะครับอยู่ในการตื่นตกใจเคราะห์ดีนะครับ ค่ะ

เนี่ยพี่เบิร์ตแต่เขาเล่าเลยนะบอกว่าตอนนั้นน่ะกำลังจะกลับบ้าน
เพราะว่าไปติดแอร์ติดตั้งแอร์ที่บ้านลูกค้าเสร็จแล้วไง
ก็ขับมาเลนขวาพอมาถึงตรงนี้มันเป็นสามแยก
ทางเข้าบ้านโนนรังอะแล้วไปพุ่งชนเหล็กที่วางไว้บนถนนอะ
มันไม่มีป้ายเตือน ไม่ได้มีสัญญาณไฟไม่ได้ปิดช่องจราจรอะไรเลย
อย่างนี้รถก็เสียหายค่ะร้องไปยังผู้รับเหมาแล้วนะ
นี่ต้องรับผิดชอบนะคุณต้องซ่อมรถให้ผมนะ
แล้วต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนนด้วย
คิดดูสิคือถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เหล็กพวกนี้นี่โอ้โห

ก็อาจจะเกิดความสูญเสียมากกว่านี้ก็ได้นะคุณผู้ชม
ระมัดระวังกันอันนี้คือผู้รับเหมาเองก็ต้องไม่ประมาทด้วยนะคะ